โหมโรงคือการเริ่มต้นบรรเลงเพลงก่อนจะเริ่มมหรสพเพื่อเคารพสักการะครูอาจารย์และอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาชุมนุมในงานเพื่อความเป็นสิริมงคลและประกาศให้รู้ว่าการแสดงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
เพลงโหมโรงนั้นแบ่งได้สามประเภทจะบรรเลงเพลงสาธุการขึ้นต้นทุกครั้งได้แก่ หนึ่ง
โหมโรงพิธีประกอบด้วยโหมโรงเช้าใช้สำหรับการทำบุญเลี้ยงพระ
โหมโรงเย็นใช้ในพิธีนิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์
และโหมโรงเทศใช้ในพิธีแสดงพระธรรมเทศนา
โหมโรงการแสดงบันเลงก่อนการแสดงต่าง
โหมโรงเสภาบรรเลงก่อนการขับเสภา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา